แล้วก็มีผู้หญิงอยู่ในบ้าน
มีการเผชิญหน้ากันอย่างจังครับ

ถ้าเราไม่ต้องผู้สูงอายุ

ถ้าเราเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้ทำไง

เห็นแล้วว่าชายแปลกหน้าเข้ามาเป็นชายชาวเมียนมาครับ

นะฮะในห้องนั้นมีหลานสาวอยู่

แต่หลานสาวเจ้าของบ้านเนี่ยตื่นมาเห็นพอดีที่คุณผู้ชมเห็น

คนร้ายมันแรงเยอะกว่าดันประตูเอาไว้ได้

แล้วลงกรคิดดูเข้ามาอยู่กับเขา

รังอะรังใส่น้ำอัดลมอะ
แล้วตรงเตียงนู้นมีคุณตาอยู่อะ
คุณตาก็อยู่ตรงนั้นนะครับ
กลัวคนร้ายแต่คนร้ายไม่ทำไงนะมันก็ไม่สนใจมันเดินไปหยิบน้ำดื่มเห็นไหม เดินไปหยิบน้ำแล้วก็ดื่มเหมือนเหมือนแบบสติหลุดแล้วอะ เนี่ยฮะเดินไปตรงนั้นตรงนี้หยิบน้ำดื่มบ้างทำอะไรบ้าง เออ ค่ะ
คนที่อยู่ด้านนอกก็จะร้อนใจอะดิ

วัยรุ่นไปพาเพื่อนมาอีกห้าหกคน นี่ไงมา
คราวนี้สายตรวจมาอีกคนนึงนะครับ

พฤศจิกายนตรวจสอบเพราะว่า
ไม่ใช่แค่หลังนี้นะคุณผู้ชมที่ผมบอกไง
ไม่เข้า แต่หลังนี้เข้าได้
เราข้าว คือก่อนหน้านี้เนี่ยครับ
เปิดบ้านนั้นทีเปิดบ้านนี้ทีดอมปิดอันนี้ปิดเข้าไม่ได้
เข้าไม่ได้ไม่เข้าปีนออกแล้วก็ไปปีนเข้าบ้านหลังอื่น
หลังไหนเข้าได้มันเข้าโอ้โหนี่คุณผู้ชมครับ
เบื้องต้นกลุ่มผู้เสียหายบ้านสี่หลังนะครับรวมตัวกันไปแจ้งความกับตำรวจสภ.
ท่ามะกาดำเนินคดีให้ได้กับนายชื่อรู้ชื่อแล้วนะในซอมิน
ซอมินสัญชาติเมียนมาจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ